ได้เวลาติดตามสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกันแล้วนะครับ

เวลาดีๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สุขสบาย
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมขับรถบนท้องถนนนะครับ
เห็นการขนสัมภาระแบบนี้ไหมครับ

ลองดูนะครับว่าใช่หรือไม่และเป็นยังไง
ต้องไปดูคลิปนี้เชิญได้เลยครับ
ขับรถบนท้องถนนหันไปหันมา
ก็มาเจอเจอสาวสวยคนนี้ครับ
ขับรถด้วยลีลาแบบไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเธอมีของบนศีรษะด้วย
แหมแทบอึ้งนะครับ
คุณน้องน่าจะไปประกวดนางงามนะครับ
เพราะนี่คล้ายการฝึกนางงาม

แต่เธอมีมากกว่านั้นเลิศเลยครับ
เช้าแบบนี้มาหารอยยิ้มกันดีกว่า

นี่คือบรรดาน้องหมาจากทั่วทุกสารทิศที่
ยิ้มและมีความสุขกับเจ้านายที่รัก

ดูแต่ละตัวมีความสุขจังเลย
ยิ้มยาวๆไปเลยครับ

อุปกรณ์การศึกษาและกีฬา
บางพื้นที่ยังขาดแคลนและหายาก
อย่างเยาวชนที่เล่นกีฬาวอเล็กบอลเหล่านี้

เลยต้องใช้กรรมการสองคน
อีกคนเป็นกรรมการคนที่หนึ่ง
และอีกคนเป็นเสียงนกหวีดแบบนี้ล่ะครับ
แม่แม่แม่ยอดเยี่ยมจริง
ส่วนรายนี้กำลังเรียนรู้แค่ลีลา

อนาคตนักเต้นเท้าไฟแน่คุณน้องเอ๋ย
เล่นอย่างนี้จะสู้จ๋อไว้ล่ะครับ
เอ้าเล่นแบบนี้มีหวังแพ้และอายจ๋อ

ตีไปตีข้ามรับจ๋อตบ
จอตกเป็นไงหนึ่งต่อศูนย์เล่นต่อ

หยุดเสียเถอะแม่แม่สนุกอะชนะเจ้าจ๋อ
งานนี้มีหวังแพ้แน่นอน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ